จะไปกู้ไซกับว่าเดี๋ยวจะได้ปลามาทำกับข้าวหน่อย

นี่ครับที่มันเข้าไปอยู่ในไซเป็นไอ้เหลือมครับ
เหลือมไปติดไฟดักปลาของนายปียพงศ์ยะลา
ลุดีนนะครับนี่แหละครับเขาเล่าบอกว่ายี่สิบเก้าธันวาคม
ที่ผ่านมาฝนมันตกหนักใช่ไหมเอาไซดักปลาไปดักไว้นะฮะ
คูน้ำห่างจากบ้านไปประมาณห้าสิบเมตรแล้วทิ้งไว้ตลอดคืน
ไปกู้ไซอีกทีตอนใกล้ค่ำกะว่าจะเอาปลามาทำอาหารเย็นได้
ตัวนี้มาพี่ต้นกินเปล่า ไม่ไหวแล้วครับ เขาก็เลยบอกว่าโอ้โห
พี่พี่กู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจปากภูนต้องมานะมาจับให้หน่อยนะครับ
ก็มาจับแล้วก็เดี๋ยวจะไปปล่อยให้ไกลชุมชนต่อไปนะครับก็
วัดความยาววัดความยาวว่าความยาวห้ามลืมความยาวเขาบอกเกือบห้าเมตร
น้ำหนักตัวประมาณสามสิบกิโลกรัมได้ก็ถ่ายรูปกันที่ละลึกก่อนนะ
แล้วก็ปล่อยคืนสู่ป่าไปครับ